กำลังเร่งติดตามตัวบอลใต้ผู้ต้องหาที่ก่อคดี
ยิงดาสะพานใหม่เซียนมวยด้วยกันจนเสียชีวิตคาสนามมวยลุมพินี
เมื่อค่ำวานนี้นะครับหลังจากเกิดเรื่องทะเลาะวิวาสกัน
เกี่ยวกับการพนันในเวทีมวยขณะที่กล้องวงจรปิดในพื้นที่นั้น
สามารถบันทึกเหตุการณ์ไว้ได้อย่างชัดเจนติดตามจากรายงานครับ
กล้องวงจรปิดจับภาพเหตุการณ์วินาทีที่นายอำนาจอินสุวรรณโนหรือบ่อนใต้
เซียนมวยชื่อดังและเพื่อนก่อเหตุทะเลาะวิวาท
และใช้ปืนยิงใส่นายอัศดาทัพน้อยอายุ สี่สิบแปด ปี หรือดาสะพานใหม่
เซียนมวยชื่อดังอีกคนเสียชีวิตบริเวณสนามมวยเวทีลุมพินี
ถนนรามอินทราก่อนจะวิ่งหลบหนีไปพร้อมเพื่อนที่มาด้วยกัน
เหตุเกิดเมื่อคืนวานนี้เวลาประมาณสี่ทุ่ม ในตูนเพื่อนรุ่นน้องของผู้ตาย
หนึ่งในผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายได้โทรศัพท์มาหา
บอกว่ามีเรื่องที่สนามมวยเวทีลุมพินีเขาจึงรีบเดินทางมา
และบอกกับผู้ตายว่าให้รอพูดคุยเพื่อเคลียร์ปัญหากับฝ่ายในบอลก่อน
หลังมวยชกเสร็จในบอลได้เดินลงบันไดมา
เจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยจึงให้ทั้งสองฝ่ายออกไปคุยกันที่ด้านนอก
เมื่อออกมาปรากฏว่าฝ่ายของนายบอลยกพวกมารอกว่า ยี่สิบ คน
ขณะที่ทางด้านนายอัศดาผู้ตายมีประมาณสิบคน
จากนั้นเห็นนายบอลเดินกลับไปที่รถ
แล้วย้อนกลับมาโดยถือปืนมาด้วยแล้วเดินตรงเข้ามาหานายดา
ก่อนที่หนึ่งในกลุ่มของนายบอลจะกระโดดเข้ามาล็อกคอนายดาจนล้มลง
จังหวะนั้นเองนายบอลชักปืนออกมาจ่อยิงนายดา
และยังหันปืนมาที่เขาก่อนวิ่งหลบหนีไปขึ้นรถที่ติดเครื่องรอไว้อยู่แล้ว
ส่วนสาเหตุคาดว่าน่าจะมาจากความขัดแย้งส่วนตัว
ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งคู่เคยมีเรื่องทะเลาะกันมาก่อนเมื่อประมาณสามเดือนที่แล้ว
พอเดินไปด้านข้างก็มีพวกเขายืนรออยู่แล้วยืนรออยู่ตรงข้างกันไดแล้วแล้ว
ผมก็ยืนยืนยืนอยู่คู่กับพี่ดาพออยู่คู่กับพี่ดาปุ๊บ บอลใต้เนี่ยก็เลยเดินไปหลังรถ
ไม่ทราบว่าเดินไปเดินไปอะไรเราเราตรงนั้นผมไม่เห็นไง
พอสักพักนึงเนี่ยเขาถือปืนเดินขึ้นมา
ถือปืนเดินขึ้นมาหาพี่ดาแล้วก็มีคนหนึ่งใส่เสื้อสีเหลือง

ส่วนศพของผู้ตายญาติได้นำมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดราชนิยมธรรมหรือวัดหนองผักชีเขตสายไหมโดยมีกลุ่มเพื่อนและคนรู้จักในวงการมวยต่างเดินทางมารดน้ำศพแสดงความเสียใจกันจำนวนมาก ลูกชายของผู้ตายบอกว่า
พ่อเคยสอนไว้ว่าอย่าเดินชีวิตตามพ่อ
ขอให้ตั้งใจเรียนหนังสือและเป็นคนดี
วันเกิดเหตุมารู้ข่าวตอนสี่ทุ่ม
ว่าพ่อถูกยิงรู้สึกตกใจจนทำอะไรไม่ถูก
ในใจได้แต่ภาวนาขอให้พ่อไม่เป็นอะไร
แต่สุดท้ายพ่อก็เสียชีวิต
ครอบครัวยังรู้สึกเสียใจและยังทำใจไม่ได้
พ่อเคยสอนไว้ว่าอย่าเดินชีวิตตามพ่อ
สายอาชีพนี้พ่อเขาก็พูดอยู่เสมอว่า

พ่อสอนเสมอว่า เรียนให้ดีเรียนให้เก่ง

พ่อลำบากมาก่อนพ่อเหนื่อย
พ่อก็สอนผมตลอดว่าให้เป็นคนดีให้ตั้งใจเรียนหนังสือ

กว่าจะออกไปคือไม่ลังเลอะไรเลยแบบ

แล้วมารู้ข่าวอีกทีเนี่ยสี่ทุ่มเนี่ย
คือผมใจหายเลยตอนนั้นผมทำอะไรไม่ถูก

คือแม่ก็ขับรถออกไปหาพ่อผม

คือตอนแรกผมนึกว่าจะยิงเฉียดหรืออะไร
ไม่เป็นไรก็คืออยู่บ้านเนี่ยผม ผมขออย่างเดียว

ขณะนี้พนักงานสอบสวนสอบปากคำพยานไปแล้วสิบปาก
และอยู่ระหว่างเร่งติดตามตัวผู้ต้องหา
พร้อมเตรียมออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มเติม

นายบอลได้ติดต่อขอมอบตัวในวันพรุ่งนี้
ที่กองบังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาล

เคยเกาะคดีในลักษณะดังกล่าวมาแล้วถึงสามครั้ง
ขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
ด้านพันเอกสมสกุลวิจิตภาพหรือเศษเปิ่น
เลขาธิการสนามมวยเวทีลุมพินี
ประเด็นความขัดแย้งน่าจะเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ด้วยความที่เป็นเซียนมวยด้วยกันทั้งคู่ตระเวนดูมวยหลายเวทีมีโอกาสที่จะปะทะคารมและเกิดเป็นความแค้นสะสมของคู่อริ
ก่อนจะมาปะทุจนเกิดเหตุยิงกัน

และยุติปัญหาด้วยการพูดคุยกัน
มากกว่าใช้ความรุนแรง
อรพันธ์ขันทองคำข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน